เพราะว่าหลังจากนี้อุณหภูมิทั่วไทยจะเริ่มสูงขึ้น
ราวสามองศานะคะกลางวันกลับมาร้อนอีกรอบ
ส่วนพ่อแม่พี่น้องภาคใต้ค่ะสามวันนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังฝนตก
อยู่ค่ะ จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะ ในระยะนี้ยังคงสัมผัสได้ถึงอากาศเย็นๆค่ะ คุณผู้ชม มีฝนบ้างเล็กน้อยนะคะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศา
กลางวันแดดค่อนข้างดีค่ะส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกเช้าๆนี่อากาศเย็น
กลางวันร้อนทีเดียวคุณผู้ชมอุณหภูมิสูงเกือบสี่สิบองศา
คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนภาคใต้มีฝนลากยาวทั้งสองฝั่ง
ร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ จุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร
เรือเล็กงดออกจากฝั่งไปจนถึงสุดสัปดาห์ค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอุณหภูมิสูงขึ้น สามถึงห้า องศา
กลางวันอากาศกลับมาร้อนอีกครั้งและอาจมีฝนเล็กน้อยได้ในบางพื้นที่ค่ะ
ตอนนี้หลายคนในศพและศพนอกฝันโดยยังสงสัมที่เป็นเวลากลัว
น้ำน้ำเย็นกรจิตน้ำมันคือเมืองนี้
และว่าราวเตียงมีไม่กว่า๓๕เดือน